สวัสดีค่ะ

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

มาเจอกันอีกแล้วช่วงปีใหม่เป็นยังไงบ้างครับคุณชิสา
เชื่อว่าช่วงหยุดยาวนี่นะคะไปเที่ยวแต่มันไม่ค่อยหนำใจเท่าไหร่คุณจูด้ง
มันหยุดแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นเอง
วันจันทร์วันศุกร์นิดหน่อยสำหรับใครหลายคน
แต่ว่าตอนนี้กลับมาทำงานกันตามปกติแล้ว

แต่ไม่เป็นไรก็อยู่ด้วยกันกับคุณโจด้งกับดิฉันนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับสามารถส่งไลน์มาพูดคุยกับเราสองคนได้

เห็นหน้าคุณจูด้งเห็นดิฉันนั่งไลฟ์สดเลย

ถือแล้วก็ดูกันเป็นประจำเลยนะ

ฮัลโหล อ่า แต่ว่า เออ เป็นชาวเน็ตนิดหนึ่ง

ผมกลับนี้เดินทางจากสิงห์บุรีมากรุงเทพนี่สี่ชั่วโมงคุณชิสาครับ ปกติแล้วสิงห์

รีมากรุงเทพแค่ ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นแหละ

แต่ว่าวันที่เดินทางกลับมาเนี่ย

เดินทางกลับมากรุงเทพอีกมากมายขนาดไหน

อะเราสำรวจพื้นที่ต่างนะคะ
คนใช้ถนนเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพ
อย่างที่ถนนสายสามศูนย์สี่ปักทงชัยกบินบุรี

จนถึงอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี

ไฟรถสว่างจ้าหนาแน่นกันมาก
แต่ก็ยังถือว่าบางจุดเนี่ยเคลื่อนตัวได้ดี

ก่อสร้างถนนที่รถจะชะลอตัวบ้างเล็กน้อยนะ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก

ขณะที่บางจุดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยนะคะ
อย่างเช่นบนถนนสายสามห้าเก้าช่วงกิโลเมตร

มุ่งหน้าเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ

มีผู้บาดเจ็บห้ารายและเสียชีวิตหนึ่งรายด้วยนะคะ
ไปดูกันต่อบนถนนพะหนโยธิน
ช่วงตัวเมืองสระบุรีมุ่งหน้าอำเภอหนองแคร์นะคะ
ปริมาณรถยังคงหนาแน่นค่ะ
รวมทั้งมีรถที่มุ่งหน้าจากถนนมิตรภาพ

และบางส่วนก็หลีกเลี่ยงรถติดมาจากถนนสายเอเชีย
มารวมตัวกันตรงผนโยธินนี่แหละ
โอ้โหเรียกว่ารถติดทำความเร็วได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บางจุดเนี่ยรถติดยาวกว่าห้ากิโลเมตรเลยนะคะ โอ้โห
ตำรวจทางหลวงหินกองจังหวัดสระบุรี
ก็เลยต้องเปิดเส้นทางพิเศษถึงแปดเลน
จนถึงอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็ให้รถระบายได้เร็วมากขึ้น
ส่วนถนนสายนี้ไม่มีเหงาเพราะคือถนนมิตรภาพ

มวกเหล็กผ่านแก่งคอยนะคะ
ทำความเร็วได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ชะลอตัวบ้างบริเวณเนินเขาจันทร์
ลงทางเดินตรงวัดซับบอร์ดเนี่ยนะคะ

ก็ต้องอะไปตามเส้นทางปกตินะ

ผู้เดินทางเขาบอกปีนี้รถเยอะกว่าทุกปี
ก็คงเป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย

แล้วบางคนแบบอัดอั้นไงอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว

ใช่โดยเฉพาะเมื่อเมื่อวานนี้
ญาติผมไปเที่ยวที่อะไรนะเขาค้อโอ้โหเยอะมาก
จนต้องวนรถกลับอะใช่มันไม่ไหวคือคนมันเยอะจัด
คือนักท่องเที่ยวก็เยอะเนาะกลับบ้านก็เยอะคน

ทีนี้ไปเช็คข่าวดีกันบ้างดีกว่า

จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามพร้อมกันครับ
นี่ครับข่าวดีรับปีใหม่กันเลย

เริ่มกันที่ข้อดีนี่ข่าวดีของคนผ่อนรถกันหน่อยครับ

เขาให้ธุรกิจเช่าซื้อรถและจักรยานยนต์นะฮะ
เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา
แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบ มกราคมนี้นะฮะ
โดยใครที่เช่าซื้อยานพาหนะต่างๆ
จะได้รับคิดดอกเบี้ยที่เป็นธรรมกว่าเดิมนะครับ
เพดานสูงสุดสำหรับรถยนต์ใหม่เนี่ยเขาบอกว่า
ไม่เกินร้อยละสิบต่อปีครับ
ส่วนรถใช้แล้วไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี
และรถจักรยานยนต์ไม่เกินร้อยละ ยี่สิบสาม ต่อปีครับ
และให้ปรับอัตราดอกเบี้ยทุก สาม ปีด้วย

ส่วนลดดอกเบี้ยปิดบัญชีก่อนครบสัญญา

หากจ่ายค่างวดเกินหนึ่งในสาม
ได้ส่วนลดดอกเบี้ยไม่น้อยกว่า หกสิบ

แต่ไม่เกินสองในสามให้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่หากจ่ายค่างวดเกิน สอง ใน สาม

ส่วนดอกอ่าส่วนเบี้ยปรับผิดนัดชำระนะฮะ
ให้คิดเฉพาะยอดหนี้ผิดนัดนะครับ
ไม่ใช่คิดทั้งก้อนเหมือนกฎหมายเก่านะครับ
มีข่าวดีของคนที่ซื้อบ้านและคอนโดด้วยนะคะ

ส่วนคนที่ซื้อบ้านและคอนโดฮะโดยราชกิจจานุเบกษา

กำหนดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมนะฮะ
โอนและจำนองซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ย

ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ
คือคุณผู้ชมเนี่ยจะเสียค่าจดทะเบียนโอนอสังหาริมทรัพย์
ร้อยละหนึ่งและค่าจดทะเบียนจำนองอสังหาริมทรัพย์

ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ที่เข้าข่ายผิดกฎกระทรวงนี้
ก็มีทั้งบ้านเดี่ยวนะครับบ้านแฝดนะฮะบ้านแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์
หรือที่ดินพร้อมอาคารที่มีราคาซื้อขายและราคาประเมินไม่เกินสามล้านนะครับ
และย้ำอีกทีว่าส่วนลดค่าโอนและจดจำนองบังคับ
ใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับ อืม
ข่าวดีรับปีใหม่ก็วางแผนกันดูใครจะใช้จ่ายในเรื่องของซื้อบ้านซื้อคอนโด

แต่มันก็ต้องมีเรื่องต้องเตือนกันแบบนี้เหมือนกัน

แหมหลอกลวงกันดีจริงเลยนะคะ
เจอครูเนี่ยตอบกลับไปยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ

ไฟจะรู้มัวมันคืนเดือนแร
มอาราอาแรมอยู่

รำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระ
ดำดังเม็ดดินเม็ดทรายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณขอบคุณมากค่ะเป็นนักพอดีเป็นนักร้องอะค่ะ โอ้โห

ก็ตอบกลับแบบนี้ไปเลยสิครับ
นี่เป็นไงและร้องเพราะด้วยนะฮะ
ใช่คุณครูภาษาไทยท่านนี้ไม่ธรรมดานะ
นอกจากสอนภาษาไทยเก่งเข้าใจง่ายแล้วยังร้องเพลงเพราะอีกด้วย

ชื่อว่าคุณครูทันทิกาเจริญสุขค่ะเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียน
จุธาทิพย์อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ถามว่าทำไมครูถึงตอบคอลเซนเตอร์แบบนี้ล่ะคะ
ครูให้เหตุผลเลยว่าแหมก็เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์ก่อกวนทั้งวัน
ตั้งแต่เช้าตอนขับรถออกจากตัวเมืองฉะเชิงเซาจะไปทำงาน
ก็โทรมาโทรมาหลอกให้โอนเงินให้
แต่ครูบอกเจอแบบนี้ครูไม่กลัวครูไม่หวั่นจ้า
ครูเนี่ยใช้เทคนิคร้องเพลงให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ฟังไปเลย
แล้วคุณเชื่อไหมว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ติดใจจ้า
ติดใจ นั่งฟังแบบไปยาวอะ
แถมมีการขอเพลงจากคุณครูด้วยนะ แบบ ครูช่วยร้องอีกไหมได้ไหม ขอเพลง ด้วย

พอคุณครูขับรถจนไปถึงโรงเรียนนะคะปรากฏว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไม่ยอมหยุด
ติดใจโทรมาขอเพลงอีก
โอ้โห คิดว่าเป็นดีเจวิทยุ เออ คุณคิ ดดูนั่นน่ะสิคะ
ครูก็เลยอะงั้นก็ร้องเพลงตอบไปเลยค่ะเอาให้สะใจกันไปเลยนะคะ
ร้องเพลงตอบกลับไปซะเลยจ้า เอามุกนี้ไปใช้ได้
ได้ถ้าเป็นผมเนี่ยจะวิดีโอคอลแล้วก็เต้นยั่วไปเลย

แต่ว่ามหากราบการเดินทางยังไม่หมดครับพี่ชิสา
เพราะว่านุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาขึ้นรถทัวร์นะ
จากอุบลนะฮะไปที่อุดรแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้นั่งนะ
ยืนตลอดเส้นทางและกี่ชั่วโมงรู้ไหม
เท่าไหร่ โอ้ เจ็ดชั่วโมงครับโอ้โห

ยืนยาวแบบนี้นะฮะจะเมื่อยขนาดไหน

คลิปนี้ครับเป็นคลิปสั้นแค่หกวินาที
แต่ล้านความหมายจริงเลยนะครับ

ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
ที่มีผู้โดยสารทั้งนั่งทั้งยืน
โอ้โหเต็มอัดแน่นราวกับปลากระป๋องเลย

เทศกาลปีใหม่ยืนจากอุดรไปอุบลเจ็ดชั่วโมง
ราคา สามร้อยยี่สิบ บาท ราคาปกติ
แต่ไม่ปกติสำหรับคนยืนแม่
ถือว่าคุ้มที่ได้ยืนเสียความรู้สึกแบบเหนื่อยไปอีกโอ้โห
นี่เขาบ่นนะ คือ ปกติจ่ายสามร้อยยี่สิบก็ได้ที่นั่งเขาบ่นเขา บ่น
แต่พอถึงทั่วเทศกาลไม่มีที่
แต่คนขายก็ยังก็ยังขายตั๋วให้มายืน ให้มายืน
แล้วยืนเจ็ดชั่วโมง โหดมาก ใช่
ใช่นะฮะหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ลงไป
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย
บางคนก็บอกโอ้โหต้องแกร่งขนาดไหนยืนได้เจ็ดชั่วโมงขนาดนี้
บางคนบอกน่าเห็นใจครับถ้าไม่ยืนก็ไม่มีรถกลับบ้านเนาะ
เขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้ผู้ที่มีอำนาจหรือว่ากรมการขนส่ง
เข้ามาตรวจสอบเนื่องจากมีความผิดชัดเจน
ไม่ถูกต้องตามระเบียบของกรมการขนส่งทางบก
แล้วก็ไม่ปลอดภัยต่อผู้โดยสารด้วยนะครับ อืม
เข้าใจสถานการณ์เอาจริงนะคุณจูด้ง
ดิฉันก็เคยอยู่ในสถานการณ์นั้นช่วงสมัยเรียน
ก็ต้องเดินทางแบบนี้เหมือนกันนั่งรถทัวร์แล้ว
บางบริษัทเนี่ยเขาก็คือมีการซื้อขายตั๋วระหว่างทางจริง
มันจะมีคนลงระหว่างทางแล้วก็มีคนขึ้นมาใหม่
แล้วเขาก็คงอยากได้คนอะและอีกอย่างหนึ่งคนก็อยากเดินทาง
แต่มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันปลอดภัยไหม
อันนี้ก็ต้องให้ทางหน่วยงานเขาช่วยตรวจสอบดูด้วย
ใช่ครับเพราะเวลาเบรกแรงเนี่ยน่ากลัวมากเนอะ

คุณพูดถูกเลยนะเอามาเตือนกันแบบนี้ในช่วงเทศกาลนะคะ ใช่ครับ
เรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็อยากจะเล่าสู่กันฟัง
เพราะมันเป็นเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างชายหญิง

แต่อยากให้รู้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

อย่างกรณีนี้นะคะมีผู้หญิงคนนึงเธอบอกว่าถูกอดีตแฟนเนี่ย

แถมถูกกระทะฟาดหัวบาดเจ็บอีกอะค่ะ
แล้วเธอก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ

อะถ้าเรานะเป็นผู้หญิงคนนี้
เราเห็นบาดแผลแบบนี้เราก็เจ็บแทนเขาเหมือนกัน

นี่คือน้องแป้งอายุยี่สิบสองปีนะคะ
ถ่ายคลิปเอาไว้ใช้เป็นหลักฐาน
ในการแจ้งความเอาผิดผู้ชาย

ที่พูดว่าบอกไปเลยว่ารอยช้ำเนี่ยเกิดจากเขา

แล้วในคลิปก็เห็นว่าเธอร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
ได้มาโพสต์เอาไว้และระบุข้อความเนี่ยรายยาวเลยนะคะ
บอกว่าผู้เสียหายแจ้งว่าถูกแฟนเก่าทำร้าย
ใช้กระทะไฟฟ้าฟาดศีรษะ
ซ้ำยังท้าทายให้ไปขึ้นศาล
อ้างว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาดกันด้วย
อะนี่คลิปวงจรปิดในช่วงที่เธอมีการพูดคุยกับฝ่ายชายเนี่ยนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้จบยังไงเริ่มแบบไหนทีมข่าวอยากรู้ค่ะ
ไปพบกับผู้เสียหายคือน้องแป้งนี่นะคะ
น้องแป้งเล่าให้ฟังว่าคบกับฝ่ายชายชื่อในแม็ปอายุยี่สิบสาม ปี ครับ
คบมาสองปีค่ะก่อนที่จะเลิกกัน
เพราะฝ่ายหญิงเนี่ยทนพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงของฝ่ายชายไม่ไหว
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานี้

ไปเก็บข้าวของออกจากบ้านเขา
ซึ่งอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะสี่สิบสามค่ะ
พอฝ่ายหญิงไปถึงนะคะในแม็ปเนี่ยหลับอยู่
ก็เลยเดินไปหยิบโทรศัพท์แต่
โทรศัพท์ดันหลุดมือไปโดนหน้าผากของนายแม็ปเขาก็เลยตื่นขึ้นมา
แม็ปเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยจะทำร้ายเขาค่ะ

กระโดดถีบเธอไปหนึ่งทีจนกระจกแตก
ไม่พอแค่นั้นนะคุณจูด้งยังทุบตีเธอหลายครั้ง
ตัวเธอก็วิ่งหนีออกไปแต่ว่าถูกลากกลับไปซ้อมต่อ
ฝ่ายชายคงโมโหมากอะค่ะก็เลยหยิบเอากระทะไฟฟ้ามาฟาดหัวเธอได้รับบาดเจ็บนะคะ

พอเธอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยรีบไปแจ้งความไว้ที่สภ.ปากเกร็ด
แต่ฝ่ายชายกลับแจ้งความกลับอีกนะ
พร้อมเรียกค่าเสียหาย สามพัน บาท
ถามว่าเป็นค่าอะไรก็เป็นค่ากระจกที่แตก
อ้าวเหตุผลเป็นยังไงฝ่ายหญิงเขาว่ายังไงบ้างไปฟังกันหน่อยค่ะ

แล้วก็กระจกที่เขาผลักหนู

ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ฟันหนูแตก

เห็นภาพหล่อนที่ครอบครัวเขาจะมาทำหนูทำไมหนูแบบเออ
ไม่มีความคิดที่จะแบบไปเอาเรื่องเขาบ้างอะไรอย่างนี้
นี่มุมมองฝ่ายหญิงว่าเขาเองก็ถูกทำร้ายเสียหายด้วยทีมข่าวเราไปพบในแมพที่บ้านด้วยนะคะ
แล้วก็พาไปดูจุดที่กระจกแตกแล้วก็ถามเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แบบบอกว่าคบกับน้องแป้งเนี่ยมาสามปีนะคะประมาณสามปี
แต่ว่าเพิ่งจะพามาอยู่บ้านได้เพียงหนึ่งปีค่ะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยมักจะหายออกจากบ้านไปบ่อย
ล่าสุดหายไปสี่วันอะอืมแล้วมีคนไปเจอเธออยู่ที่ร้านเหล้าอืม
พอพากลับมาบ้านก็ชวนทะเลาะอีกซึ่งนายแหม่มบอกว่าแป้งเนี่ยจะทำร้ายตัวเขา
แม็ปก็เลยไปเปิดคลิปที่ถ่ายเอาไว้ให้ดู
ไป ได้อะไรเนี่ย มึงไม่เคยรักกูเลย
กูไม่รักมึงยังไงวะเนี่ยกูงง

กูร้องไห้กูจะออกไปข้าง

ตอน ไหน แล้วกูหล่นหัวฟาดพื้น หัวฟาดพื้น
ฮะ มึงเป็น
อะแป้งฮัลโหล

ก็ไม่แน่ใจเรื่องของเหตุผลส่วนตัวเธออาจจะรู้สึกประชดไหม
เธอเครียดหรือเปล่าหรือเธอมีปัญหาอะไรเราไม่ทราบ
แต่ว่าฝ่ายชายถ่ายคลิปนี้เอาไว้ให้ดูว่าฝ่ายหญิงชอบทำพฤติกรรมแบบนี้

บอกอีกว่าก่อนหน้านี้ตากับยายอยู่ที่บ้าน

แล้วเคยขู่จะฆ่าครอบครัวเขาด้วยนะ
หนักถึงขั้นคว้ากันไกลมาแทงแมพ

จริงหรือเปล่าฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

ก็ให้ฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายแหละ

เพราะว่าคนที่บ้านไม่มีใครรับได้
แต่เขาก็อยากจะให้ชดใช้ค่าเสียหาย

และหลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
ไม่รู้เนาะว่าเรื่องของคนสองคนเนี่ยปัญหาต้นเหตุมันมาจากอะไร
ใช่มันตัดสินใจยากเพราะเราก็เป็นคนนอกด้วย
เราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร
ก็เอากำลังเป็นกำลังใจให้ทั้งสองเนี่ย
นะครับก็ การเคลียร์กันให้ลงตัว
ใช่เนอะ พาไปดูเรื่องนี้บ้างคุณผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
แฟนเขาเขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยไปเติมน้ำมัน
เสร็จแล้วเนี่ยโดนเจ้าของปั๊มเนี่ยจับของสงวน
เขาเลยไม่ยอมครับไปคว้าไม้หน้าสามมาไล่ตีเจ้าของร้านแบบนี้ครับ
โอ้โหเนี่ยนะครับผมนี่คนที่ใส่เสื้อสีกลมเนี่ยคนนี้นะฮะเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะที่ไปจับของสงวนเขานะฮะส่วนคนที่ปาขวดนี่ก็เป็นแฟนของเขานะครับผมก็คือเหมือนกับไม่พอใจเนาะแต่ว่าเล่าเหตุการณ์นี้ครับคลิปนี้ฮะเป็นคลิปจากกล้องมือถือที่มีชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายภาพไว้นะฮะบันทึกขณะที่ชายคน

ไม่ได้มีเจตนาลัวลามแต่ใดเลย
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เริ่มต้นมาจากอะช่วงเช้าเมื่อวานนี้
หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนสาวของชายคู่กรณีนั่นแหละ
เขาบอกเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มา
มาเติมรถมาเติมน้ำมันนะฮะ
ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ออกไปเติมน้ำมันให้ตามปกติ
ซึ่งช่องเติมน้ำมันเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างที่พักเท้าอะเนาะ
ตรงตรงเบาะคนขับอะนะมันจะ มีช่องว่างอยู่ ค่ะ

คือผู้หญิงคนดังกล่าวเขาบอกว่าเขานั่งคร่อมรถอยู่

ใช่ผู้หญิงสาวคนนั้นก็เลยเขาเข้าใจว่ามาลวนลามหรือเปล่า
แล้วก็เลยตะโกนโวยวายกล่าวหาไปว่าเออมาลวนลามหนูทำไม
ซึ่งตัวเขาเนี่ยเขาก็บอกไปแล้วว่าไม่มีเจตนา
จากนั้นนะฮะหญิงคนดังกล่าวก็ขี่รถออกไป

จนกระทั่งช่วงค่ำฮะแฟนนุ่มของหญิงคนนี้

มาพร้อมกับเพื่อนและที่สำคัญถือไม้มาด้วย
แล้วก็มาโวยวายหาเรื่องตะโกนแบบในคลิปเลยฮะ
บอกว่าเนี่ยโหมาจับของจุดของแฟนทำไม
จากนั้นก็เข้ามาใช้ไม้หน้าสามตีหัว
จนเลือดอาบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นี่ขณะที่น้องชายของผู้บาดเจ็บ
เสื้อสีดำที่วิ่งออกมาไล่เนี่ย
ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยก็วิ่งไล่ตามผู้ชายผู้ก่อเหตุไป
บอกว่าตอนแรกช่วงเช้าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ในช่วงค่ำหลังจากที่พี่ชายเขาถูกตีเนี่ย
ก็รีบออกมาช่วยเหลือใช้ขวดเครื่องใส่ผู้ก่อเหตุ
แล้วก็วิ่งไล่นะฮะโดยผู้ก่อเหตุเนี่ย
หลบหนีทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้
จึงได้แจ้งตำรวจให้มายึดอายัดไว้

เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่มีคนรู้จักบอกว่าเป็นคนในชุมชนเดียวกันนั่นแหละ
หลังจากที่พี่ชายตรวจร่างกายทำแผลเสร็จแล้ว
ก็จะเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปนะครับ

ก็คอมเมนต์มาคุยกับเรานะขอบคุณคุณผู้ชมมากเลย
ท่านก็ถามว่าแล้วทำไมคุณผู้หญิงคนนั้นไม่ลงจากรถ
อ่าเขาอาจจะมีเหตุผลบางทีเรารีบไหม
ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าก็เป็นความคิดเห็นของของใครของเขานะคะ
ก็แสดงความคิดเห็นมากับพวกเราได้เหมือนกัน

ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการศักยันต์ค่ะคุณจูด้ง
คุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องศักดิ์ก็ได้
เพราะว่าคุณมีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้ว
แต่สำหรับหนุ่มโสดแล้วก็ถ้าคุณอยากจะเดินไปสะดุดรัก
แล้วก็ลองศักยันต์คำว่าความรักที่น่องดูไหมคะ
อาจจะโชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
อันนี้ภาษา

ว่าความรักตัวเขียนที่นี่เออ

เอาเงาเลยเงาเย็ดเลยนะ นี่

แต่ถามว่ามันสะกดยังไงความรักนี่ทำไมเราอ่านไม่ออก
มันไม่ใช่ภาษาไทยสิคะคุณผู้ชม
เป็นภาษาเรียกว่าเป็นภาษาของทางล้านนาอ่าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไปรู้จักกับคุณลุงเสกสรรสุปัญญาหรืออาจารย์สมานอายุหกสิบห้าปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ออกแบบรอยสักมาเองคิดความหมายเอง
แล้วกำกับช่างศักดิ์ด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลย
เนี่ยค่ะคุณลุงเสกสรรบอกว่าวันสามสิบเอ็ดธันวาคมวันสิ้นปีเนี่ย
มันเป็นวันเสาร์เก้าค่ำทางภาคเหนือถือว่าเป็นวันแรง
ถ้าหากว่าศักยันต์ในวันนี้นะมันจะมีความขลังมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์
ลุงก็เลยไปหาอาจารย์แม็กซ์ซึ่งเป็นอาจารย์ศักยันต์ชื่อดังนะคะ
บอกว่าอาจารย์แม็กซ์ช่วยสักคำว่าความรักที่น่องให้หน่อย
เดี๋ยวเวลาเดินไปไหนมาไหนจะได้สะดุดกับความรักเขาบ้าง อืม
ไม่แค่น่องเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
คุณลุงเนี่ยนะยังเสกเขาเรียกว่ายังไง

ไม่ใช่แค่ที่น่องนะที่หน้าผากยังศักดิ์แบบถาวรด้วย

คุณลุงบอกว่าตัวคุณลุงเนี่ยเป็นม่ายมาหลายทีหลายหนแล้ว
คือเป็นนุ่มรอบนี้หนุ่มโสด
กลับมาเป็นนุ่มโสดรอบที่สี่
ในบ้านปลายชีวิตเนี่ยก็อยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง

ลุงก็เลยขอศักดิ์เอาไว้แบบนี้

ไปน่ะแม่ไม้ที่ผัวตายละชอบชอบไปนั่นน่ะ

โอ้โหแม่ม่ายผัวตายยิ่งชอบ

ผู้หญิงหัวใจว่างใครก็ได้

ลุงก็เลยขอศักยันต์นิดนึง
เป็นอัคระภาษาล้านหนาคำว่าความรัก
ใช่ อย่างที่เขาลุงบอกนะ ยิ่งแม่ม่ายผมบอกเลยว่า

สักวันฉันจะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล

คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ใครที่ต้องกินอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชานี้ต้องระวังนะ

แล้วเขาไปกินขนมขนมอย่างหนึ่ง
แต่ว่ามีส่วนผสมของกัญชาเสร็จแล้วโอ้โหนี่ฮะถึงก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ

คุณผู้ชมใครจะกินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะฮะ
นี่คือคลิปขณะนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีครับ
อายุสามสิบหกปีเขาเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลครับ
หลังจากที่รับประทานขนมบราวนี่ผสมกัญชา
ซึ่งหญิงชาวไทยเพื่อนของชาวต่างชาตินะฮะ
เขานำเรื่องนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็เตือนเลยบอกว่า
เพื่อนของเขาเนี่ยชาวอิตาลีนะเขามาเที่ยวเมืองไทยได้หกวัน
ขณะที่เที่ยวบนถนนข้าวสารเนี่ยเขาก็เอ๊ะแหม
ขนมอันนี้น่าทานจังเลยเป็นขนมบราวนี่ผสมกัญชา
เอาลองกินหน่อยนะฮะกินเป็นครั้งแรกเลย
ซึ่งเป็นเบานี่ก็เล็กนะขนาดเท่ากับฟองสบู่นะฮะ
ซึ่งราคาประมาณสองร้อยโดยเพื่อนของเธอเนี่ย
บอกว่ากินไปแค่ครึ่งชิ้นเองจากนั้นผ่านไปกี่นาทีรู้ไหมคุณชิสา
ยี่สิบนาทีเพื่อนเนี่ยเริ่มมีอาการแล้ว
ยังไง อาการแบบไหนบ้างเพื่อนบอกปากเบี้ยวครับ
ตาเริ่มลอยหน้ามือนี่ซิดนะฮะ
เท้าเนี่ยชาเลยหายใจไม่ค่อยออกโอ้โหจากนั้นเนี่ย
แล้วก็อยากให้ อ่า เจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาพื้นที่
แล้วก็ตรวจสอบร้านอาหารด้วยนะฮะที่มีใช้ส่วนผสมของกัญชาเนี่ย
เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยเธอบอกว่ามีร้านนี้ที่ใช้ส่วนผสมแบบนี้
เป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย
บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าอาหารนั้นๆเนี่ยมันมีส่วนผสมของกัญชา

ส่วนในเรื่องนี้ฮะทีมข่าวเราครับสอบถามไปยัง
อาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสนะฮะ
อาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
เขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าปกติเนี่ยกัญชาไทยครับ
สูงมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบางสายพันธุ์นะฮะ
ถึงจะไม่มีอาการข้างเคียงเช่นหายใจลำบากเกิดภาพหลอน
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเกิดจากการใส่สารสกัดกัญชาในบราวนี่

เดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์ออสกันสักหน่อยครับ
โดยเฉพาะเอาไปใส่ในขนมคุกกี้ ซึ่งไม่ได้ รู้ปริมาณที่ใส่นะครับ
พูดง่ายๆก็คือเกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักแน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าเกินมากนะครับใส่มากก็จะเกิดอาการอย่างนี้ซึ่งเจอบ่อย
ตัวนี้ถ้ามีครอบครองเกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า
ครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ยาเสพติดให้โทษประเภทห้าผลข้างเคียงยังไง
ก็เหมือนกับ ที่เห็นในเคสนี้ครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ออสเขาก็พูดมานะครับ
แต่ว่าเมื่อวาน นี้ นะฮะมีการประชุม ครม.side effect ของการ ใช้เกินขนาด
นักข่าวของเราก็เลยพยายามไปสอบถามหน่อย
กับนายอนุทินชาญวีรกูลนะฮะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ผู้ที่ผลักดันหนุนกัญชาเต็มสูบ

โดยนายอนุทินนะครับปฏิเสธให้สัมภาษณ์
บอกแค่ว่าขอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
พอกัญชาดังก็เอามาใส่อาหารเครื่องดื่มกันมากมาย

การนำมาใช้ก็ต้องมีปริมาณที่เหมาะสม

อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเหมือนกัน
คือชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะไปตีกอล์ฟ

เอาถุงก๊อฟใส่หลังรถ

พอถึงที่หมายแล้วก็จะเอาถุงก๊อฟออก
แท็กซี่บอกขอเก็บตังค์เพิ่มร้อยหนึ่ง

สุดท้ายแคดดี้ต้องมีคนมาควักตังค์จ่ายให้

ฉันจ่ายจบ
เออกูจ่ายจบ กูฟักจ่าย
อะ ได้ยินชัดที่แคดดี้พูดเลยว่า
อะฉันจ่ายเองจบ
อาจจะมีน้ำเสียงโมโหเล็ก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งค่ะ
ชาวต่างชาติคุณเสื้อฟ้านี่นะคะ
นั่งแท็กซี่มาจะมาตีกอล์ฟนั่นแหละ
แน่นอนก็ต้องมีถุงก๊อฟมาด้วย
จะเก็บที่ไหนล่ะถ้าไม่เก็บด้านหลังถูกไหม

เก็บเรียบร้อยถึงที่หมายลงจากรถปุ๊บ
แท็กซี่บอกขอเก็บตังค์เพิ่มร้อยหนึ่ง

ไม่เปิดเอาถุงก๊อฟให้

ชาวต่างชาติก็บอกไม่ยอมจ่าย
ถ้าไม่ยอมจ่ายก็ไม่เปิดท้ายรถให้นะจ๊ะ

แต่ระหว่างนั้นแคดดี้เขาเห็นนะคะว่าเรื่องมันดูมันจะบานปลาย

ควักตังค์ให้หนึ่งร้อยบาทเพื่อตัดปัญหานะคะ
แต่พอชาวต่างชาติรู้ว่าแคดดี้จ่ายให้

ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะจบ
แต่เราก็ยังคาใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
ซี่สามารถเรียกเก็บเงินเพิ่มได้ไหม
ทีมข่าวสอบถามไปยังกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ได้รับคำตอบแบบนี้คุณผู้ชมน่าสนใจมาก
ลองฟังดูนะคะทั้งคนที่ให้บริการแท็กซี่เอง

ข้อมูลบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
มีการแก้ไขกฎกระทรวงให้แท็กซี่ในกรุงเทพ
สามารถบวกเพิ่มค่าสัมภาระในสี่หมวดได้
เพิ่มได้ยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะ

ก็คือรวมถุงกอล์ฟอยู่ในนั้นด้วย
ฟังแบบนี้แล้วก็แท็กซี่ก็คงทำถูกแหละ
แต่ย้ำนะคะย้ำตรงนี้ว่า
จะสามารถเก็บค่าสัมภาระได้เฉพาะ
ไปหรือกลับจากสนามบินสุวรรณภูมิ
และสนามบินดอนเมืองเท่านั้น
และที่สำคัญต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วย

เพราะฉะนั้นในกรณีที่นักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสารเนี่ย
มาที่สนามกอล์ฟอยู่นอกเหนือข้อกฎหมาย

ดังนั้นแท็กซี่จะไม่สามารถเก็บเพิ่มค่าโดยสาร

ดังนั้นเนี่ยแท็กซี่ในคลิปนี้ทางขนส่งบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกมารับโทษต่อไป

ก็อาจจะเป็นข้อมูลใหม่สำหรับผู้โดยสารบางท่าน

ก็ไปไปดูคลิปนี้กันบ้างให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยครับ

เขาไปเบียดกับรถบรรทุก
แล้วกระจกเนี่ยหลุดเลยเอ้าแต่เขาเบียดทำไม

นี่ครับโอ้โห ไม่รู้ว่าอาการแบบไหน
นี่ฮะเบียดโอ้โหแล้วกระจกหลุดไปแล้วครับ
และที่สำคัญพี่เขาขับต่อไปแบบนี้ฮะถ้า
ถ้าแบบว่าถ้าคิดในมองมุมผมนะ

แต่ว่าพี่เขาเนี่ยการที่กระจกหลุดออกไปแบบนี้เนี่ย
จะต้องกลับมาดูหน่อยไหมว่ากระจกเราหลุดออกไป

มันอาจจะมีเสียงแบบดังโป๊ะปะหรือยังไง

ต้องรู้ตัวบ้างแต่พี่เขาขับไปต่อแบบนี้
เขาก็เลยสงสัยว่าพี่เขาเมาอะไรมาหรือเปล่านะครับ

รู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงขับรถเป๋ไปชนกับรถบรรทุก
อันนี้เราก็ไม่สามารถบอกได้จริงนะคะ

ซึ่งถ้าพี่เขาไม่แคร์หูช้างเนี่ยไอ้กระจกเนี่ย

ใช่แล้วพี่จะขับยังไงฮะเนี่ยเวลาจะเลี้ยวจะเลี้ยว
อันนี้ใช่เรื่องนี้อันตรายนะคะรวมถึงรถคนอื่นถ้าขับมา
เหยียบกระจกเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ยังไงก็ดูคลิปนี้ก็คือฝากเตือนทุกคนแหละ

หิวแล้วบ้างยกมือขึ้น

เย็นแล้วนี่นะคะเตรียมอาหารกันดีกว่านะคะ
เป็นของว่างทานง่ายเพลินถูกไหม

ว้าว ต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว ครับ
นะทอดมันปลาอินซีค่ะถ้าเราเห็นน้ำจิ้มนะโอ้โห
น่าจะเข้ากันอย่างดีเนี่ยค่ะร้านนี้นะคะ
ร้านทอดมันปลาอินซีขายอยู่หน้าวัดจักรวรรดิ
ตั้งอยู่ถนนหน้าวัดจักรวรรดิแขวงจักร
วัสดิ์เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพนี่เองค่ะ ครับ
ร้านนี้บอกเลยว่าโดดเด่นเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาใช้ก็คือ

ปลานี่นะคะเขาเรียกว่าคัดมาอย่างดี
มีความเด้งมีความหนึบอืม
แล้วก็ใส่เครื่องแกงทอดมันที่เข้มข้นนะคะเรียกว่าทานแล้วโอ้โห
หอมเครื่องแกงแบบสุดสุดค่ะอืม

ชุดละยี่สิบห้าบาทสำหรับชุดเล็กอืม
กินกันหลายคนหน่อยก็ชุดใหญ่ห้าสิบบาทไปเลยอืม
ใครอยากจะลองทานดูนะทอดมันปลาอินซี
ขายหน้าวัดจักรวรรดิกรุงเทพเนี่ยไปให้ถูกเวลานะคะ
เขาขายเก้าโมงครึ่งถึงแค่บ่ายสองเท่านั้น
อ่าช่วงเวลาแป๊บเท่านั้นเองก็หมดแล้วนะคะ
ก็ยังไงก็ตามตามรอยไปชิมติ๊กต๊อกเกอร์หนุ่มคนนี้ได้นะคะ

หรือใครอยากดูคลิปรีวิวอาหารอร่อยก็ไปตามดูได้
เพิ่มเติมได้เลยนะคะรับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอน
โอ้โหโดยเฉพาะน้ำจิ้มนี่น่ากินมากเลยนะครับ

เวลาที่จะถอยรถเนี่ยมันก็ต้องจะมีเพื่อน
คอยโบกให้ แต่ไปดูเพื่อนคนนี้กับการโบกรถของเขาบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจะไม่ธรรมดาอย่างไร ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลัง

ก็คือไม่ได้ถอยไปแรงไม่ได้ถอยไปเร็ว อืม อัตโนมือเนี่ยแหละค่ะ แห มเพื่อนคนนี้เนี่ยนะคราวหลังเปลี่ยนไหมไม่ต้องไปโบกรถละ ไปผู้โดยสารเฉยๆแต่นั่งอยู่เฉยๆจะไม่สร้างความเดือดร้อนกว่านะคะ อืมเออค่อยๆถอยแหมอันนี้คือระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะฮะ อาเปลี่ยนเป็น อาใช่แล้วครับแหม
ขอขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะครับ จาก TikTok ออสปีโป้นะครับ ค่ะ
ไปดูการจีบหนุ่มของสาวคนนี้หน่อยบอกเลยว่าโอ้โหเด็ดจริงๆครับ ยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ ไม่มีวัน ทำไม ทำไมถึงจะรักกันไม่ได้ ไม่ชอบหน้า
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใคร

เพลงนี้เป็นไงฮะใช้จีบหนุ่มได้ไหมฮะ
ก็ได้แต่ได้บางคนค่ะ

เออนะฮะโหเพราะว่านี่เขาบอกว่านี่ทำไมไม่ชอบหน้า
เออจริตจักร้าหนูจิกตาเนี่ยเออ

ใช่นะฮะโอ้โหเลิศจริง
แต่ว่าถ้าไปร้องกับอีกคนนึงก็อาจจะได้นะครับ
แต่นี่ก็คงจะทำเป็นแบบขำๆกับเพื่อน หยอกกันหยอกกันเพลงนี้โอ้โหกำลังฮิตเลยนะฮะร้องกันโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมือง สนุกสนานหยอกกัน
คุณผู้ชมค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งนี้

ไม่มีนะยังไม่มีไม่มีธุระต้องรีบใช้อย่าเพิ่งใช้ค่ะ
ใช้อะไรล่ะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาตามตอบแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
จะดูกันต่อกับคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ
มาคุยกันเรื่องราวของของที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้กันบ้าง
คือเจ้าของร้านขายของชำร้านหนึ่งตกใจค่ะ
เพราะได้ยินเสียงดังคลื่นหน้าร้าน
ก็เลยวิ่งออกมาดูนะคะปรากฏเจอสิ่งนี้
เลยรีบบอกคนที่มาส่งของว่ายังไม่รีบใช้จ้า

ลนมาจากท้ายกระบะคันนี้ค่ะ
มันถลายจากกลางทางเนี่ยมาหยุดอยู่ที่หน้าร้านขายของชำ
พื้นที่บ้านน้ำคำใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ครับ
เออดูสิเจ้าของร้านขายของชำตกอกตกใจ
รีบวิ่งออกมาดูนะเห็นว่าเป็นโลงเท่านั้นแหละค่ะ
ขำไม่ได้เลยแอบบอกคนขับรถกระบะว่าเออ
ยังไม่รีบใช้บ้านนี้ไม่มีของไม่มีใครจำเป็นจะต้องใช้ตอนนี้

ใดนั้นก็อะคนงานต่างก็มาช่วยกันยกกลับขึ้นไป

เดี๋ยวมันร่วงหล่นตกไปอีกอะค่ะทางเจ้าของร้าน
ชำหรือว่าเจ้าของคลิปเขาเห็นว่าเออมันก็ขำดีมันก็แปลกดี
ขณะเดียวกันก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ขับรถส่งของด้วย
อยากจะโพสต์คลิปนี้มาเตือนกันนะคะแล้วก็คอมเมนต์แคปชั่นติดตลกไว้ว่า
ส่งของผิดบ้านหรือเปล่าที่บ้านยังไม่มีใครรีบใช้

ก็เลยกลายมาเป็นคลิปนี้นะคะ

อันนี้ดีที่ไม่มีรถคันหลังเนี่ยตามมานะ จริง
ไปดูที่ข่าวต่างประเทศกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าสี่คนนี้เขาขับรถมาแล้วปรากฏว่าขับรถตกเหวฮะลึกกว่าแปดสิบ
แต่ว่าคุณพระเชื่อไหมว่าทั้งสี่คนนี้ฮะรอดตายแบบปาฏิหาริย์เลยครับ

นี่ฮะโอ้โหแล้วดูสูงมาก

ค่ะ เละตุ้มเป๊ะเป็นเศษเหล็ก โอ้โห ใช่นะฮะ

มีเด็กหญิงวัยสี่ปีฮะแล้วก็เด็กชายวัยเก้าปีและผู้ใหญ่อีกสองคน
ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้เขารอดชีวิตจากอุบัติเหตุมาได้ราวปาฏิหาริย์เลยครับ
คือหลังรถยนต์เทสล่าที่พวกเขาขับมาเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุเพราะว่าพุ่งตกลงหน้าผา
เส้นทางบนทางหลวงสายแปซิฟิกครับโค้ช
ทางตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียฮะ
ในระดับความสูงเนี่ย เจ็ดสิบหกจุดสองศูนย์ เมตร โอ้โห สูง มาก โอ้โห
โดยมีรายงานว่ารถเนี่ยพลิกคว่ำหลายต่อหลายตลบเลย
ก่อนที่จะหยุดลงในสภาพที่พังยับเยินแบบนี้
สำหรับจุดที่เกิดเหตุนะฮะถูกขนานนามว่าเป็นทางลาดปีศาจนะครับ
เนื่องจากเป็นพื้นที่ลาดชันที่เต็มไปด้วยผาลึกและกระแสลมแรงครับ
โดยจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ
และส่วนใหญ่คุณพี่ต้องบอกเลยว่าไม่มีผู้รอดชีวิตนะ
โอ้โหแต่ครั้งนี้มีคนรอดทั้งสี่เลยนะ
ใช่ครับโดยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยส่วนหนึ่ง
เขาบอกว่าต้องโรยตัวจากหน้าผาลงไป
เพื่อปฏิบัติการเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตนะฮะผู้รอดชีวิตนะครับ
แต่กลับว่าผู้ทั้งสี่คนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็ยังมีสติแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนปฏิบัติการช่วยเหลือ ชีวิตทั้งสี่คนนะครับอืม
แล้วก็ต้องใช้เครื่องตัดนะฮะนำร่างผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถออกมาครับ
แล้วก็ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยลงไปลำเลียงผู้บาดเจ็บทั้งหมด

แล้วก็ปฏิบัติการนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากนะฮะดูฮะ
เนื่องจากมีฝนตกแล้วก็กระแสลมแรงด้วยนะครับ
กว่าจะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ทั้งหมด
ก็ต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงเลยนะครับ
โดยทั้งสี่คนที่บาดเจ็บเขาบอกว่าค่อนข้างสาหัสนะครับ
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่แน่ชัดว่าทั้งสี่คน
เป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันหรือไม่ครับ
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับ

ใครขับรถไปไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ครับส่วนใครที่ชอบกินชานมไข่มุกแล้วก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
เพราะมีข่าวแชร์ออกมาว่าถ้ากินมากเนี่ยจะเป็นมะเร็ง
จริงหรือเปล่าเรื่องนี้เช็คกันหน่อยค่ะ
ดิฉันเชื่อเลยว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนชอบ

แต่บอกกันตรงนี้เลยนะคะว่า
ถ้ากินเม็ดชานมไข่มุกจะทำให้เป็นมะเร็งนั้น
ไม่จริงนะคะ อย่าเพิ่งตนกตกใจกันไปค่ะอ๋อ
เพราะว่ามีการแชร์ในโลกออนไลน์บอกเลยนะว่า
ไข่มุกบางยี่ห้อจากไต้หวันเนี่ยมีสารก่อให้เกิดมะเร็ง
ซึ่งทางออยและกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ออกข่าวมานะคะว่าเรื่องนี้ไม่จริงค่ะ
ส่วนทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคไต้หวันเขาก็ตรวจสอบแล้วเหมือนกันว่า
ไข่มุกจากไต้หวันเนี่ยไม่มีสารก่อมะเร็งค่ะ
เพราะเม็ดไข่มุกชานมไข่มุกเนี่ยนะมันทำมาจากแป้งมันสัมปะหลัง
ดังนั้นการกินเม็ดไข่มุกก็เหมือนกับการกินแป้งทั่วไป
เหมือนเรากินข้าวกินขนมปังก็ยังทานได้
แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าถ้าหากคุณกินชานมไข่มุกมากเกินไปเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นได้แน่คือเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ
ถูกไหมเพราะว่ากินเยอะกินน้ำตาลกินแป้งเยอะ
มันก็จะทำให้เราเป็นโรคเรื้อรังแบบนี้ได้อยู่แล้วนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือในน้ำชานมเนี่ย
มีทั้งน้ำตาลน้ำเชื่อมครีมเทียมนมข้นหวานใช่ไหม
เป็นเครื่องดื่มที่มีพลังงานสูงมีแครอรี่สูงสารอาหารน้อย
ดังนั้นถ้ากินมากเนี่ยคุณก็จะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวาน
โรคหลอดเลือดหัวใจ นะคะส่วนมะเร็งเนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ ใช่
ไม่เป็นความจริง ดังนั้นเนี่ยก็คือทานได้ ไม่ต้องตกใจใช่ นะครับ อืม
แต่นิดหน่อยพอสดชื่นก็พอแล้วนะคะ
ใช่ถ้าทานเยอะก็จะเป็นแบบผมนี่แหละ
อ้วนแบบนี้แล้วก็ลงยากด้วยนะคุณผู้ชมนะ

ใช่ นะคะส่วนคุณผู้ชมค่ะใครนะคะที่ชอบเต้นบอกเลยว่า
คุณคะไปแบตเทิร์นกับคู่นี้ น้าข้างบ้านกับหลานคนนี้ค่ะ
บอกเลยไม่มีใครยอมใครกันเลยจริง
แต่สุดท้ายใครจะชนะแล้วก็กลับมาตามตอบแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มามาดูควันหลงปีใหม่กันหน่อยค่ะคุณจูด้ง

ปีใหม่ก็จะมาตั้งวงกินหมูกระทะกัน

น้าข้างบ้านคนนี้ขอประชันลีลาการเต้นกับหลานชายตัวน้อย

โอ้โห เป็นไงฮะ

หลานชายตัวน้อยก็ว่าสนุกสนานซุกสนตามภาษาเด็ก

แต่หลานแต่น้าข้างบ้าน เรียบร้อยมาทั้งปี นี่ ครับ

โดยเฉพาะอันนี้ท่อนฮุกทรงยังแบด

เรียกว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันมันต้องแบบนี้
ใช่มีอะไรก็กินด้วยกันสนุกด้วยกันนะคะ
เออมีความสุขส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่กันไปค่ะ

เวลาที่จะไปทัศนศึกษาแน่นอน
ก็ต้องมีของมาฝากคุณแม่ส่วนของจะเป็นอะไรไปดูครับ

ทำไงเก็บยังไง เนี่ยเก็บแบบนี้ไง เนี่ยเอาไปฝากแม่ เอาไปฝากแม่ อย่าลง นี่อะ อ๋อ เอาไปฝากใคร เหรอ ขอบคุณครับ
โอ้โห เป็นไงฮะ ฝากของฝากจากสปปลาว
เออคือลมแบบนี้แล้วกลับไปคุณแม่ทำไงรู้ไหม
มันเย็นชื่นใจ
แล้วคนเดินมาข้างบ้านเฮ้ยแม่ทำอะไรอะ
แม่ดมอะไรอะ แม่ทำอะไรแม่มีพิรุธแม่ลมดมจากสปปลาว
แต่ว่าตอน เด็กๆเนี่ยผมก็เป็นแบบนี้นะ อ๋อ
ด้วยความที่ว่าเออเราก็แบบไม่ได้ตังค์ไปโรงเรียนเยอะ
ผมไปต่างจังหวัดผมเก็บดินไปฝากแม่เลย

ตุ้ม ไม่ใช่ล้อเล่นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเรื่องน่ารักน่ารัก
จากน้องๆเด็กๆเนาะเวลาที่กลับหรือว่าไป
กลับบ้านไปเที่ยวกลับมาเนี่ยมันก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือ ค่ะใช่

ก็ขอเอาอากาศมาฝากคุณแม่ที่บ้านก่อนแล้วกัน

ใช่ค่ะแล้วช่วงเวลาของการเดินทางเนี่ย
บางคนก็ยังคงอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่อยจะเดินทาง

แต่คุณผู้ชมค่ะมีคลิปเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
ที่เป็นภาพเหตุการณ์ระหว่างการเดินทางเหมือนกัน
เขาบอกเห็นคลิปนี้ไม่ค่อยอยากเชื่อคุณตำรวจเท่าไหร่
คุณตำรวจพูดอะไรอะไปฟังค่ะ

เหยียบได้เหยียบเลยนะครับไม่ต้องเบรกเลยนะครับ

แล้วสภาพรถแบบนี้ ถ้าเหยียบอะไรก่อน เนี่ยฮะ
เหยียบตรงไหนได้ล่ะครับพี่ตำรวจครับ

รถมันหนาแน่นขนาดนี้จะให้เหยียบยังไง

เขาอาจจะหมายความว่าบางคนอาจจะเห็นว่ารถติด
ก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจที่จะมองทางไง
เออก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเหยียบคันเร่งแล้วกันทำให้รถยิ่งอาจจะติด
ก็เลยเหมือนกับว่าคอยกระตุ้นเตือนตลอดเวลา

เพราะว่าบางทีมันรถมันติดนานอาจจะดูอะไรในมือทงมือถือเพลิน
หันมาคุยกับคนข้างไม่ทันดูถนนแบบนี้เป็นต้นนะแต่ก็เอาล่ะ
หญิงสาวคนนี้ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาก็เลยเอาออกมาแซวนิดนึงว่า
เชื่อได้ไหมเนี่ยคุณตำรวจเนี่ยฮะขอยกฉายาให้เลยแล้วกันว่า
คุณตำรวจเทศกาลปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม อ่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เชื่อว่าคุณตำรวจก็คงมีเจตนาดีในการที่อำนวยการสะดวก
อำนวยการจราจรให้สะดวกคล่องตัวมากขึ้น
ยังไงก็ตามใครเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพนะคะ

แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราลากันด้วยภาพน้องแมวส้มสุดน่ารักครับ ค่ะ
ติดตามรายการต่อไปด้วยนะคะเปิดปากกับภาคภูมิค่ะ

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์